ที่จังหวัดปฐุมธานีสาวใหญ่ไปทำงานนะคะที่วัดพระธรรมกาย
จากนั้นเพื่อนโทรศัพท์มาบอกว่าบ้านไฟไหม้
รีบกลับมาทันทีเลยนะคะแต่ทีนี้พอถึงบ้านเข่าซุดเลยค่ะ
เพราะว่าไฟไหม้ทั้งหลังเสียหายไม่เหลืออะไรเลย
จากเสื้อผ้าที่ติดตัวออกไปทำงาน
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้บ้านเรือนประชาชนนะคะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว
อยู่ในซอยหกทับห้าหมู่ที่หกตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงปทุมธานีช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะเพลิงสงบลง
สอบถามเพื่อนบ้านผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าได้ยินเสียงระเบิดสองครั้งก็เลยวิ่งออกมาดูพบว่าเพลิงโหมลุกไหม้บ้านอยู่
ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดับเพลิง

จากช่วงเวลานั้นเจ้าของบ้านออกไปทำงานที่วัดพระธรรมกายค่ะ
นางสาววีนาพรกรังพาณิชย์อายุห้าสิบสามปีเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่า
ตอนที่มาพบบ้านเนี่ยนะคะว่าเห็นว่าเพลิงกำลังไหม้อยู่

เพราะว่าบ้านทั้งหลังถูกเพลิงเผาเสียหายหมดเลย
ไม่มีอะไรเหลือเลยนอกจากเสื้อผ้าที่ใส่ติดตัวไปทำงาน
จากนี้ก็เล่าให้ฟังนี่แหละค่ะช่วงเวลาเกิดเหตุออกไปทำงานที่วัดพระธรรมกาย
แล้วก็มีเพื่อนโทรศัพท์ไปบอกว่าบ้านเกิดเพลิงไหม้
ก็เลยรีบเข้ามาดูแต่ว่าช่วยอะไรไม่ได้จริงนะคะ
ตำรวจภูทรคลองหลวงประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
หาสาเหตุเพลิงไหม้ต่อไปค่ะ